ข่าวดีค่ะสำหรับน้องนะคะที่อยากจะเป็นซุปตามาประดับวงการบันเทิงค่ะ
เขาเตรียมที่จะเปิดโอกาสให้น้องก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงแล้วค่ะ
ใครที่มีความฝันอยากจะก้าวเข้าสู่วงการบันเทิง

เพื่อรองรับศิลปินหน้าใหม่ไวทีน
เพื่อมอบโอกาสดีให้กับน้องวัยใส
ที่มีความสามารถโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิง

ว่าที่ซุปตาก็อาสามาเชิญชวนคนรุ่นใหม่วัยใส
ที่มีฝันให้มาร่วมโปรเจกต์นี้
ไม่แน่นะคะอาจจะได้ขึ้นแท่นเป็นศิลปิน
หรือนักแสดงชื่อดังคนต่อไปก็ได้ค่ะ

จะทำเป็นรายการทีวี รายการซีรีส์ แล้วก็ผลงานเพลง
ซึ่งทั้งหมดจะออกมาให้ชมกันในปี สองพันสิบหก ค่ะ

แล้วก็ไม่เคยมีใครทำแบบนี้แน่นอน
คือตอนนี้เรากำลังรับสมัครเพื่อน

ให้มาร่วมทีมงานเดียวกับพวกเราเนาะ

เพราะว่าอาจจะเข้าตาพี่ทีมงาน